เป็นนุ่มพนักงานโรงงานที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
อยู่มีแท่งเฟืองเหล็กขนาดใหญ่เนี่ย
มันหลุดลงมาแล้วก็ทับนะฮะ
ทับที่ร่างของตัวเองเนี่ยจนเสียชีวิตเลยนะ

ในท้องที่สพศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
เฟืองเหล็กขนาดใหญ่นะครับหล่นลงมาทับคนงานนะฮะ
ผู้เสียชีวิตคาที่เนี่ยหนึ่งศพนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นบริษัท
เรียวโซลูพัสในพื้นที่หมู่สิบตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ
ตรงนี้นะฮะจุดในโรงงานเนี่ย
พบนายธีรพฤษนาครักสงวนอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
เป็นคนกรุงเทพมาทำงานอยู่ที่นี่เสียชีวิตอยู่นะครับ
สภาพศพก็คือนอนหงายนะครับตรงส่วนศีรษะเนี่ยยุบเลยนะครับ
แล้วก็มีแผลฉีกขาดนะฮะเลือดก็นองอยู่เต็มพื้น
แล้วก็มีเฟืองเหล็กขนาดใหญ่ซึ่งเป็น สิ่งที่หล่นลงมาเนี่ยนะฮะ
ทับร่างกายของนายธิรพฤษเนี่ยนะฮะก็หล่นอยู่แถวนั้นนะครับ

จากการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายธิรพฤษ ได้นอนเอ็นหลังอยู่นะฮะ
ช่วงกลางวันแล้วจุดที่นอนอยู่เนี่ยมันเป็นจุดใต้เฟืองเหล็กนะฮะ
เป็นแท่นอยู่นะฮะแท่นเหล็กที่เป็นฐานรับน้ำหนักของเฟืองเหล็กนะครับ
แล้วอยู่เฟืองเหล็กอันนี้มันก็หลุดออกมาจากแท่น
แล้วร่วงหล่นลงมาแล้วมันเป็นจุดศีรษะพอดีนะครับ
ทับที่ศีรษะพอดีนะฮะแล้วก็เข้าร่างด้วย
นายธิรพฤษก็เสียชีวิตคาที่เลยนะฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
การเสียชีวิตของนายธิรพฤษนะครับก็ทำให้เกิดความไม่พอใจกับญาติพี่น้อง
ที่เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุนะครับเพราะว่าพอมาถึงแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าเขาเข้าไปในโรงงานไม่ได้ เข้าไปดูศพของลูกหลานเขาไม่ได้นะครับ
อย่างญาติของผู้ตายคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งว่า
นายธิรพฤษเสียชีวิตในโรงงานแต่พอมาถึงทางโรงงานกลับไม่ให้เข้าไป
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมญาติถึงเข้าไปดูศพไม่ได้
ตอนนี้ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ
มีรอปภของโรงงานเนี่ยบอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงพักเที่ยง
ผู้เสียชีวิตหลังจากที่ไปทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้ว
ก็มานอนพักอยู่ที่ข้างชั้นวางเหล็ก
ปกติทางโรงงานมีกฎห้ามนอนใกล้ชั้นวางเหล็กอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้พอไปนอนอยู่เนี่ยเฟืองเหล็กมันไหลแล้วมันหล่นลงมาทับพอดีนะฮะ
เข้าศีรษะด้วยนะครับก็เลยเสียชีวิต
ขณะนั้นไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เนื่องจากทุกคนไปกินข้าวกันหมด
หลังจากเหตุการณ์เมื่อวานทางบริษัทตอนนี้เน้นย้ำพนักงานทุกคน
ในการห้ามเข้าไปนั่งพักหรือว่านอนพักใกล้จุดอันตรายในพื้นที่โรงงาน
ส่วนที่ญาติไม่พอใจเรื่องที่ห้ามเข้าพื้นที่เมื่อวานนี้ตอนจะมาดูศพ
ก็ความจริงแล้วโรงงานเนี่ยเขาบอกว่าข้างในเนี่ยมีญาติเข้าไปแล้วจำนวนหนึ่ง นะฮะ
ทีนี้พอมีญาติมาเสริมอีกเนี่ยก็เกรงว่าเข้าไปข้างในเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวาย
กับการทำงานเคลียร์พื้นที่เก็บหลักฐานต่างของเจ้าหน้าที่
บางส่วนก็เลยถูกห้ามไว้ไม่ได้เข้าไปนะฮะ